การนี้กันหน่อยนะคะแม่คนนึงค่ะตั้งใจเอาลูกชายวัยห้าขวบ
ฝากเพื่อนกับสามีเพื่อนช่วยเลี้ยงหน่อยมีธุระ
เลยบอกเอาฝากดูแลลูกหน่อยนะให้เงินค่าจ้างเนี่ยเดือนละห้าพันค่ะ
ฝากไว้จริงเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์
ปีที่แล้วนะคะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ทีนี้ปรากฏว่าช่วงประมาณปลายปลายเดือนเอ้ามีการส่งคลิปลูกชายมาให้ดูบอกว่า
ลูกอะลื่นล้มแล้วก็หูตาบวมปากบวมขาบวมแขนเขียวอะไรไปหมดเลย

เมื่อวานบอกว่าพ่อก๊อฟว่าอะไรสบายใจไหมเหรอเจ็บตัว ละ
สบายใจวันนี้ไปล้มอีกข้างไงไปดิเร็วลุก ลุกเร็ว
ทำไมอะ เข็ดแล้วเหรอ เป็นไงแข็งแกร่งดีครับ ไม่ เข็ดแล้ว
พูดดังๆพูดดังๆไม่ได้ยิน หนูไม่วิ่ง ไม่ไปแล้วเหรอ?

ถามพี่อุ๋ยด้วยก็ได้ว่าเอ๊ะปกติเวลาลื่นล้มเนี่ยมันจะเป็นแผลลักษณะแบบนี้ไหม
คือถ้าลื่นล้มธรรมดาไม่น่าจะหนักขนาดนี้นะ
นี่คือตาน้องบวมแทบปิดน้องไม่ได้เป็นคนตาตีขนาดนี้นะคะ
แต่ตาน้องบวมแทบปิดนะคะแขนก็เขียวขาก็เขียว
แม่ของน้องก็พูดเหมือนกันเลยว่านี่ไม่ใช่แผลจากการลื่นล้ม
คุณแม่นะคะนางสาววริสราสมณะอายุสามสิบปี
คือเธอเล่าให้ฟังเลยว่าลูกชายวัยห้าขวบเนี่ยน้องมีภาวะพัฒนาการช้า
ฝากไว้กับเพื่อนของเธอกับสามีเพื่อนให้ช่วยดูแลหน่อยเดือนละห้าพันบาทตั้งแต่หกกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
แต่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ลูกเธอถูกทำร้ายร่างกายหน้าร่างกายตาซ้ายตาขวาท้องหลังแขนซ้ายแขนขวาขาขวาเขียวช้ำไปหมดเลย
คือทั้งตัวน่วมทั้งตัว โดยเฉพาะที่ตาข้างขวาจะเห็นเลยค่ะว่าบวมเกือบปิด
แต่เพื่อนและสามีเพื่อนบอกว่าลูกลื่นล้มจนหัวฟาดพื้น
เธอบอกเธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยนะที่สพลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรี
แต่คดีไม่มีความคืบหน้าเพราะไม่มีหลักฐาน
ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยน้องเนี่ยมาอยู่กับย่าที่จังหวัดพิศนุโลกแล้ว
ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับคุณแม่คุณแม่บอกว่า
หลังจากที่พาลูกไปฝากเลี้ยงไว้กับเพื่อนเนี่ยผ่านไปแค่ไม่กี่อาทิตย์
คนเลี้ยงดูก็ส่งภาพกับคลิปนี้มาให้ดูว่าน้องมีบาดแผลตามตัวแล้วบอกน้องหกล้ม
คุณแม่บอกว่าเธอเนี่ยอาชีพเธอเนี่ยทำงานดูแลเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยมาหลายปี
แค่เห็นแผลก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แผลที่เป็นการลื่นล้ม

ถ้าเขาไม่ได้ทำร้ายจริงเขามีหลักฐานไหม
อยากทราบแค่นี้ค่ะแล้วที่ตามตัวน้องอะมันเกิดจากอะไร
คือเรามั่นใจว่าไม่ใช่แผลจากการหกล้มแน่นอน
ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเอาตรงตรงนะพี่
อย่าว่าหนูอย่างนู้นอย่างนี้นะ ถ้าใครว่าล้มอะมาเหยียบหน้าหนูได้เลย
เอาตรงเลยนะคือว่าหนูก็โมโหนะ
แต่ว่าคือแบบว่าหนูเห็นว่าเป็นเพื่อนกันแต่คือหนูตัดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ไปรับตัวน้องกลับมาก็พาน้องไปหาหมอนะคะ
หมอแจ้งบอกว่าน้องเนี่ยเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ
แล้วก็อย่างไอ้คลิปเมื่อกี้ที่ให้ดูตอนต้นน้องมาเล่าให้แม่ฟังนะว่า
ถูกครอบครัวของเพื่อนแม่ที่ฝากเลี้ยงอะสั่งให้พูดอัดคลิปว่าเขาล้มเอง

ใช่ ท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับพี่เลี้ยงของน้องบอส อ่านี่ฮะที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ ค่ะ
เธอเล่าว่าเธอกับแม่ของน้องบอสเนี่ยเรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่บ้านตั้งแต่เด็กเลย
พ่อบ้านเนี่ยอยู่ระแวกเดียวกันสมัยเด็กอันนี้เธออ้างนะ
บอกว่าสมัยเด็กเนี่ยแม่น้องบอสมีปมในใจเรื่องถูกทำร้าย
อาจจะฝังใจเรื่องความรุนแรงหรือว่าเก็บกฎ
เพราะก่อนหน้านี้แม่น้องบอสทักแชทเฟซบุ๊กมาหาบอกว่าลูกชายไม่มีคนเลี้ยง
ตอนแรกฝากไว้กับแม่แฟนแล้วน้องบอสก็ถูกพ่อแฟนทำร้ายมา
เธอเห็นว่าเป็นเพื่อนกันก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่มีใครดูเนี่ย
เอาบอสมาฝากเธอเลี้ยงก็ได้ที่ผ่านมาเธอทราบว่าบอสไม่ค่อยแข็งแรง
แขนขาไม่มีแรงมาวันแรกก็เดินล้มทันที
แต่ที่ไม่เข้าใจก็คือแม่ของบอสเนี่ยมีปมอะไรในใจ
ถึงไปฝากลูกเลี้ยงกับใครก็จะบอกว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายตลอด
มีปมอะไรในใจหรือเปล่าส่วนสาเหตุที่เธอกับสามีตัดสินใจ
รับน้องบอสมาเลี้ยงเพราะอยากให้ลูกสาวเนี่ยมีเพื่อนเล่น
ยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายจริงครับ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้ทำโหเลี้ยงอย่างดีไปไหนก็ไปด้วย ไปซื้อแพ้ไปอะไรก็ไปด้วยคือน้องเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง อืม แต่ภาพเพิ่มอะไรก็ไม่ค่อยได้เก็บหรอกเพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่อง ก็ส่งให้แม่เขาตลอดถ้าจะเอาหลักฐานก็ต้องไปเอาที่แม่เขา คือตำรวจโทรมาอย่างเงี้ยพี่ ถามว่า น้องอาร์ตอยู่อ่าทศพรอยู่ไหนครับ ก็อยู่ที่บ้านครับ
ไม่ได้หนีไม่ได้ไปไหนเลยครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ผมจะหนีทำไมครับพี่มันเสื่อมเสียครับ เสื่อมเสียทุกอย่างเลยครับ
ไหนจะลุงพี่ป้านะอาเขาจะมองเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคือ ผมพูดไว้เลยนะ
ผมพร้อมแจ้งกลับคืนแน่เลยพี่ ผมพูดกับพี่เลย
อุตส่าห์ไม่ยุ่งแล้วพี่แต่เขาแบบไม่จบอะ
คืออะไรของเขาเขาต้องการอะไรผมไม่เข้าใจ
ก็ถือว่าก็ฟังทั้งสองฝั่งนะฮะ แต่ละฝั่งก็ให้ข้อมูลไม่เหมือนกัน ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเห็นบอกว่าแจ้งความไว้แล้วที่สพลาดย่าเนาะ